เหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพภาคที่สี่ที่ลงจอดฉุกเฉินนะครับที่สงขลาเนี่ยฮะทีมข่าวของเราเดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วจะมีรายงานสดให้คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะเชิญคุณสิริวัณรักษัตริย์ฮะรายงานมาจากพื้นที่เฮลิคอปเตอร์จอดฉุกเฉินนะครับเชิญฮะ
ได้รับการยืนยันจากผู้บัญชาการเฉพาะกิจในส่วนของสงขลาแล้วก็ปัตตานีนะคะที่เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุยืนยันว่าในจุดเกิดเหตุตอนนี้มีผู้บาดเจ็บเจ็ดคนแล้วก็สาหัสสองคนหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของแม่ทัพภาคสี่นะคะแต่ยืนยันว่าอาการปลอดภัยแล้วก็นำตัวส่งที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะ
ต้นนั้นมีพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
อยู่ในเครื่องด้วยรวมเจ็ดคนนะคะ
ชาวบ้านแล้วก็ทางด้านของมูลนิธิ
ซึ่งเข้ามาจากพื้นที่อำเภอหัดใหญ่นะคะ
เอาเครื่องตัดทางเข้ามาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
แล้วก็สามารถนำตัวของแม่ทัพภาคสี่แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกนาย
รวมเจ็ดนายออกจากเครื่องได้สำเร็จ
แล้วก็ทุกคนได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นห้าคนนะคะ

โดยรายงานในจำนวนนั้นมีแม่ทัพภาคที่สี่อยู่ด้วย
ซึ่งแฮริคอปเตอร์ แบ็คฮ็อกลำนี้นะคะ
นำเอาพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่
พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ทหารรวมเจ็ดนาย
เดินทางออกจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขรา
ไปยังกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ค่ายสิรินทรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
โดยระหว่างเดินทางเครื่องเกิดขัดข้องขึ้นมาค่ะ
ทางนักบินได้พยายามนำเครื่องลงฉุกเฉิน

เครื่องก็ได้ไปเกี่ยวกับยอดต้นของยางพารา

ในส่วนของการเข้ามาตรวจสอบ

ก็จะมีทางด้านของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

มีพลตรีคมกริจรัตนฉายา
หรือเป็นผู้บัญชาการ

ผู้บัญชาการผู้บังคับหน่วย
รวมไปถึงพลตรีเฉลิมพรนำเขียวนะคะผู้

เข้ามาตรวจที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามอาการเบื้องต้น
ของผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งเจ็ดคนรวมเจ็ดคนนะคะ
ยืนยันว่าอาการของทุกคนนั้นปลอดภัย
นำส่งโรงพยาบาลเทพาเป็นที่เรียบร้อยถึงมือหมอแล้ว

ส่วนเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ก็จะมีการ

ก็จะมีการนำมาเก็บกู้โดยเร็วที่สุด
แต่ได้รับการยืนยันว่าพื้นที่ตรงนี้มีความปลอดภัยอย่างแน่นอน
ทางด้านของ ท่านพลตรีเฉลิมพรยังชื่นชมชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
หลังจากที่ได้ยินเสียงผิดปกติก็มีการเข้ามาตรวจสอบดู
แล้วก็ให้การช่วยเหลือทหารทั้งเจ็ดนายออกจากพื้นที่โดยเร็วค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ
หน่วยเฉพาะกิจทั้งทางด้านของเจ้าหน้าที่อาสานะคะ
ก็เข้ามาพื้นที่โดยเร็วนะคะรวมไปถึง ทีมข่าวของไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
กลับมาที่บรรยากาศสดที่ในขณะนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับการเข้ามาพื้นที่ของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่าแม่ทัพภาคที่สี่นั้น
อาการปลอดภัยมีบาดเจ็บเล็กน้อยที่สะโพกค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นำตัวส่งถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากบ้านคลองยนต์
ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ